ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสถานการณ์ร้อนๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของคณะสงฆ์เอง
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย
สนชคณะกรรมาธิการด้านของศาสนาศิลปะวัฒนธรรมบอกว่า
ถ้าหากว่าจะพิจารณาแก้ไขกฎหมายของคณะสงฆ์ในช่วงเวลานี้
อาจจะยังไม่เหมาะสมเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดความเข้าใจผิด
เรื่องราวจะบานปลายไปได้ก็เลยมีการสั่งยุติเอาไว้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ประชุมคณะกรรมธิการ
การศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนะครับ
ซึ่งพลตำรวจเอกพิชิตควรเตชคุบเป็นประธาน
วันนี้ที่ประชุมมีมติเห็นพ้องให้คณะทำงานศึกษาแก้ไข
ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนายุติ
การพิจารณาการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับ
โดยเห็นว่าประเด็นดังกล่าวนั้นมีความอ่อนไหวแล้วก็มีความซับซ้อน
ประกอบกับขณะนี้ก็มีประเด็นทางศาสนา
ที่ประชาชนมีความเห็นอยู่หลายฝ่ายแตกออกไปหลายแขนงนะครับ
จึงเห็นว่าควรจะต้องพิจารณาให้รอบคอบซะก่อน
ขณะที่พลอากาศเอกอาคมกาญจนฮีรัน
รองประธานคณะอนุกรรมธิการศาสนาบอกว่า
สาเหตุที่วันนี้ต้องหยุดการศึกษาแก้ไขร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เอาไว้ก่อน
เนื่องมาจากว่ามีความเข้าใจผิดในสังคมเกิดขึ้น
ว่ากรรมธิการศาสนาจะแก้กฎหมายคณะสงฆ์
ซึ่งแท้จริงแล้วในชุดอนุกรรมธิการศาสนา
เพียงแต่ว่านำเรื่องที่เห็นว่ามีความไม่เหมาะสม
นำเรื่องนั้นมาศึกษาดูว่าข้อดีคืออะไร
ข้อเสียคืออะไรก็เป็นไปตามภารกิจหน้าที่ก็เท่านั้น
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแก้ไขอย่างที่เป็นกังวลกัน

เอามาแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีการแก้ไขแน่ๆนะครับก็เลยออกมาชี้แจง
พลตำรวจเอกพิชิตจึงเห็นว่าควรจะต้องยุติการแก้ไขเอาไว้ซะก่อน

และการยุติดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีระยะเวลา
ว่าจะต้องนำกลับมาพิจารณาอีกหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะยุติคณะทำงานศึกษาปรับปรุงกฎหมาย
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ
แต่ว่าหน้าที่ภารกิจของคณะกรรมธิการชุดนี้
ก็ยังต้องเดินหน้าทำงานพิจารณาศึกษาเรื่องอื่น
เกี่ยวข้องกันกับศิลปะวัฒนธรรม
และการท่องเที่ยวต่อไปตามชื่อของคณะกรรมาธิการนั่นเองนะครับ